งัดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญหน้าหอพักกลางเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนแรกทางเจ้าของหอพักก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะ

แต่ทีนี้พอตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
คุณนี่แหละฮะเป็นผู้หญิงนะคนร้ายที่มางัด
แล้วพาลูกน้อยสองคนมาด้วย
กล้องวงจรปิดบริเวณด้านหน้าหอพักหญิงปรานี
ที่หมู่สี่ตำบลท่างิ้วอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช
บันทึกภาพของหญิงวัยกลางคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
มากับเด็กสองคนซึ่งก็คาดว่าเป็นลูกของเธอ
เข้ามาจอดหน้าหอพักก่อนที่คนเป็นแม่จะเดินลงจากรถ
โดยปล่อยลูกทั้งสองนั่งคล่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์อยู่นะครับ

หมุนกล้องวงจรปิดในทิศทางอื่น

หลังก่อเหตุในการงัดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแล้ว
นางโสภาเลขธรรมอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของหอพัก
เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อกลางดึกของเมื่อคืนนี้เอง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
รุ่งเช้าขณะที่เธอเดินสำรวจความเสียหายของหอพัก
ก็พบว่าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญจำนวน ห้า ตู้
ได้รับความเสียหายมันถูกงัดถูกแงะไป

ก็เลยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็พบว่าคนร้ายเป็นผู้หญิงคนนี้แหละครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับเด็กสองคน

ก่อนหน้านี้มีเหตุคนร้ายก่อเหตุลักษณะแบบเดียวกันนี้อย่างต่อเนื่อง
เจ้าของหอพักบอกก็คิดว่าโจรมันคงเป็นผู้ชาย

แต่ทีนี้ไม่คาดคิดเลยว่าพอเปิดกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่าคนร้ายเป็นผู้หญิง
ตอนนี้ได้แจ้งความไว้ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็อยากจะบอกไปถึงคนร้ายให้เลิกพฤติกรรมแบบนี้
เพราะว่าเป็นการปลูกฝัง
แล้วก็เด็กจะเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ
ก็สงสารลูกของเธอถ้าเป็นลูกจริงนะฮะ